คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยค่ะตกลงแล้วเป็นเรื่องราวของความอาถรรพ์
หรือเป็นเพียงแค่เหตุบังเอิญห้องหมายเลขสามสิบแปด
โรงแรมม่านรูดย่านสำรงเหนือสมุทรปราการนะคะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีผู้ชายวัยห้าสิบสามปี
เสียชีวิตอยู่ภายในห้องนี้และเจ้าหน้าที่บอกว่านี่ไม่ใช่ศพแรก
นี่ศพที่สามแล้วไม่รู้ว่ามันเป็นความอาถรรพ์หรืออย่างไร
ที่ห้องนี้นะคะทางตำรวจได้รับแจ้งว่าผู้ชายคนนี้นอนเสียชีวิตอยู่
แล้วก็มีผู้หญิงที่เขานัดเจอกันไปที่โรงแรมด้วยครับ
แล้วดื่มเบียร์กันไปคนละขวดแล้วผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวดื่มเบียร์ก่อน
แล้วก็นอนสลบแล้วก็เสียชีวิตไปเลยร่างกายก็ไม่ได้มีร่องรอย
การต่อสู้การถูกทำร้ายอะไรเนี่ยค่ะนอนหงายเสียชีวิตอยู่แบบนี้
นายสายันอายุห้าสิบสามเป็นชาวสุราธานีนะคะ
ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเทากางเกงขายาวสีดำ
ร่างกายไม่มีบาดแผลอะไรมีขวดเบียร์ดื่มไปแล้วเนี่ย
สองขวดอีกสี่ขวดยังไม่ได้ดื่ม ผู้หญิงที่ไปด้วยกัน
ขอใช้เป็นนามสมมุติชื่อคุณส้มอายุสี่สิบสอง
ก็บอกว่าเพิ่งรู้จักกับผู้ตายได้สองวันทางเฟซบุ๊ก
ผู้ตายเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างคุยกันแล้วก็อยากรู้จักกันมากขึ้น
บอกว่าโอ้โหจะถึงขั้นแต่งงแต่งงานก็เลยนัดเจอกันโรงแรมนี้
ตัวฝ่ายชายเปิดห้องก่อนนะคะแล้วบอกเบอร์ห้อง
ฝ่ายหญิงก็ตามเข้าไปก็นั่งดื่มเบียร์กัน
ดื่มเบียร์หมดสองขวดผู้ตายบอกปวดหัว
ค่อยซุดหมดสติแล้วเงียบไปเลย
ฝ่ายหญิงก็รีบไปแจ้งพนักงานโรงแรมให้มาช่วยแต่ไม่ทัน
นายสายันวัยห้าสิบสามคนนี้เสียชีวิต
วันนี้เราส่งนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับนายสุภาชัยวันเดียยาอายุสี่สิบสาม
เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานสภสำรงเหนือนะคะ
นายสุภาชัยคนนี้แหละที่เป็นคนให้ข้อมูล
เกี่ยวกับห้องหมายเลขสามสิบแปดที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้
นายสุประชัยบอกว่าคือหลังเกิดเรื่องใช่ไหมคะ
ก็ได้รับการประสานให้ไปพ่นยาฆ่าเชื้อในห้อง
นายสุภาชัยบอกว่าเชื่อไหมห้องเนี้ย
เขาไปเก็บศพมาแล้วสองครั้งห้องเดียวกันเลย
ครั้งนี้รายล่าสุดอันนี้คือศพที่สาม
เขาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าศพแรกเป็นผู้หญิง
กินยาฆ่าตัวตายในห้องนี้เมื่อสองปีก่อน
ศพที่สองเป็นผู้ชายผูกคอตายในห้องนี้เหมือนกัน
เมื่อวานคือศพที่สามคือช็อกหมดสติและเสียชีวิตอยู่ในห้อง
ทั้งทั้งที่แค่ดื่มเบียร์ไปขวดหนึ่ง นายสุภาชัยบอกว่าก็คิดดูก็แล้วกัน
ว่ามันเป็นอาถรรพ์ตัวตายตัวแทนอะไรหรือเปล่า นายสุภาชัยบอกว่าเมื่อวานนะคะ
ตอนที่เขากำลังพ่นยาฆ่าเชื้อภายในห้องอะนะครับ
มันมีเรื่องแปลกระหว่างพ่นยาก่อนตำรวจมาตรวจสอบนะคะ
เขาเห็นเงาดำนั่งอยู่บนเตียง
เขาก็เลยถามฝ่ายหญิงที่มากับผู้ตายนะบอกว่าเอ๊ะก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งตรงไหน
ฝ่ายหญิงบอกว่าก็นั่งบนเตียงแล้วมันจุดเดียวกันกับที่นายสุภาชัยเห็นเงาดำเลย
ค่ะนายสุประชัยบอกว่าสงสัยวิญญาณของผู้ตายแน่
และมีนักข่าวไปถ่ายรูปทำข่าวคือใช้มือถือถ่ายรูป
คือตอนนั้นเนี่ยศพของผู้เสียชีวิตยังอยู่ในห้องนะคะ
ถ่ายเสร็จเดินออกมาเปิดมือถือดูอ้าวไม่มีภาพศพ
ต้องกลับไปถ่ายอีกรอบ พนักงานโรงแรมม่านรูดแห่งนี้บอกว่า
เขาก็เคยเห็นก่อนหน้านี้เคยเห็นผู้หญิง
หวีผมอยู่ในห้องทั้งทั้งที่
พอเปิดไปดูจริงในห้องไม่มีใคร

คือเครื่องที่ผมพ่นคือมันจะเป็นละอองฝอย
แล้วในห้องก็จะเป็นไฟแบบม่วง

คือน้ำยามันจะมีการแสบ

ถ้าเกิดเชื้อโรคมันเยอะมันก็จะมีฟองขึ้น

ก่อนที่เขาจะลงมานอนตรงนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม

คือเห็นผู้หญิงคือในห้องมันไม่มีใครอยู่แล้ว

ผมก็เลยมานั่งนึกได้เมื่อสองปีที่แล้วอะ
เคยมีเคสผู้หญิงตายอยู่ในห้องนี้

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราคุยกับลูกสาวผู้ตายทางโทรศัพท์นะคะ
ลูกสาวก็มารับศพคุณพ่อไปประกอบพิธีทางศาสนาที่สุราธานี
ลูกสาวบอกว่าพ่อเป็นรับเหมาก่อสร้างที่ชนบุรี
ครอบครัวไม่รู้เลยจริงว่าพ่อแอบมาเปิดห้องพาสาวมานอนด้วย

เพราะปกติพ่อก็เป็นคนดีไม่เคยผิดลูกผิดเมียใคร
ส่วนเรื่องการตายครอบครัวไม่ได้ติดใจอะไร
คิดว่าพ่อน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว

เคยมีการไปตรวจไปหาหมออยู่เป็นประจำ
คือโรคประจำตัวของเขาก็เลยคาดว่าดื่มเบียเข้าไปแล้วอาจจะช็อก
แล้วเธอก็ย้ำมาว่าพ่อเธอไม่ได้ติดโควิดสิบเก้าอะไรนะคะ
เธอก็รับศพพ่อกลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ไม่ได้มีการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอะไร
ทีนี้ค่ะพอเจ้าหน้าที่นำศพไปชนะสูตร
ตรวจหาสาเหตุการตายผลออกมาแล้วนะคะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นก็คือนายสายันเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
ช็อกความดันต่ำ

คุณหมอก็ยืนยันจากการตรวจชนะสูตรแล้วนะคะ

ส่วนที่เกิดเหตุวันนี้ก็เปิดให้บริการตามปกติ
ถามว่าแล้วห้องหมายเลขสามสิบแปดล่ะเปิดหรือไม่เปิด
ทางโรงแรมม่านรูดบอกว่ายังไม่พร้อมเปิดใช้งานนะคะ
ปิดก่อนนะฮะ ปิดก่อนค่ะเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเรื่องเกิดราวอะนะ
ม่านรูดของเขาก็จะมีสองรูปแบบนะคะห้องเป็นห้องขนาดใหญ่ห้องขนาดเล็ก
หมายเลขสามสิบแปดที่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามันเป็นห้องที่อาจจะหายใจไม่ค่อยสะดวก
จะเป็นห้องขนาดเล็กอะค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็ค่าใช้บริการก็จะแตกต่างกันออกไปห้องขนาดเล็กก็จะมีเนี่ย
มีหมอนมีอะไรมีเตียงให้แบบนี้มีประตูเข้าออกทางเดียวคือด้านหน้าห้องนะคะ
ทีมข่าวบอกว่าคือมันก็ค่อนข้างเงียบเก็บเสียงตะโกนออกมาจากในห้อง
แล้วมีคนให้ไปลองฟังหน้าห้องดูว่าจะได้ยินเสียงอะไรไหมอะไม่ได้ยินเสียงตะโกนด้วยซ้ำนะ
เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเบื้องต้นก็เป็นเรื่องของโรคประจำตัวนั่นแหละ
ถ้าไม่ได้นับเรื่องอาถงอาถรรพ์อะไรอะนะ